สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ค่ะ ดาวพุธและดาวศุกร์จะมีการโยกย้ายราศีพร้อมกันนะคะ
ซึ่งการที่ดาวจะมีการโยกย้ายราศีพร้อมกันแบบนี้ไม่ได้มีกันบ่อยนะคะ
นานนานทีถึงจะมีสักครั้งหนึ่งค่ะซึ่งทั้งดาวพุธและดาวศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวบุญทั้งคู่นะคะ
การที่ดาวบุญมีการโยกย้ายราศีพร้อมกันแบบนี้จะส่งผลทำให้สองราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้
โชคดีได้รับโชคแบบเบิ้ลๆทันทีเลยค่ะ ราศีแรกที่มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภแบบเบิ้ลๆนั่นก็คือ
ชาวราศีพิจิกค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกถือว่าเป็นราศีที่ดวงมาแรงนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภค่ะชาวราศีพิจิกมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากสองช่องทางนะคะ
ช่องทางแรกค่ะก็คือการทำงานนะคะในช่วงนี้การทำงานของชาวราศีพิจิกค่ะ
จะให้ผลตอบแทนดีมากเป็นพิเศษเลยนะคะแต่คุณอาจจะเหนื่อยสักนิดนึงค่ะ
เพราะว่างานของคุณนะคะค่อนข้างหนักเยอะแล้วก็อาจจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขบ้างค่ะ
แต่ผลลัพธ์นะคะในเรื่องของรายได้เนี่ยถือว่าดีอย่างมากเลยค่ะ
ส่วนโชคลาภอีกทางหนึ่งของชาวราศีพิจิกนะคะก็คือการลงทุนค่ะ
หากในช่วงนี้คุณลงทุนก็มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดี
หรือว่าถ้าชาวราศีพิจิกษ์เคยลงทุนอะไรไว้ในอดีตนะคะ
การลงทุนนั้นค่ะก็จะเริ่มผลิดอกออกผลให้ผลตอบแทนที่ดีกับคุณในตอนนี้ค่ะ
ราศีต่อมาคือชาวราศีพฤกษกค่ะสำหรับชาวราศีพฤกษกนะคะ
มองเผินนะคะดูเหมือนเขาไม่มีอะไรดูเหมือนราศีที่ดวงชะตาไม่โดดเด่นนะคะ
แต่จริงแล้วบอกเลยค่ะว่าเป็นราศีที่ดวงดีมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินค่ะในช่วงนี้ชาวราศีพฤกษกนะคะ
มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบทางการเงินแถมจะได้แบบเบิ้ลด้วยนะคะ
ถ้าในช่วงนี้ชาวราศีพฤกษกค่ะจะไปลงทุนค้าขาย
หรือว่าจะไปทำธุรกรรมใดในเรื่องของการเงินนะคะ
ต้องรีบลงมือทำโดยด่วนเลยค่ะเพราะว่าโอกาสดีดีแบบนี้
นานทีปีหนถึงจะมีสักครั้งนะคะ
ส่วนเคล็ดลับการเสริมดวงชะตานะคะ
ทั้งสองราศีนี้ถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีจากอิทธิพลของดาวที่มีการโยกย้ายราศีค่ะ
แต่ถ้ามีโอกาสได้ทำบุญสักหน่อยนึงนะคะ
ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้อย่างดีมากเลยค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ทั้งสองราศีนะคะ
หาโอกาสในการไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถวายผ้าไตรจีวรหรือว่าผ้าห่มองค์พระประธานนะคะ
จะทำในวันไหนก็ได้แต่ว่าถ้าจะให้ดีมาก
ควรจะทำในวันเกิดของตัวคุณเองนะคะ
เช่นคนที่เกิดในวันอาทิตย์ก็ให้ไปทำบุญในวันอาทิตย์

สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิศเกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้าและ
สามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง